เอาล่ะคุณแอนนานะครับที่มีข่าวบอกโอ้อาจจะทิ้งประเทศไทยแล้ว
ไม่กลับมาแล้ว ปรากฏว่าเธอมีกำหนดกลับประเทศไทยแล้วนะครับ
บอกว่าเธอมีกำหนดกลับประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ชี้แจงเบื้องต้นก่อนเลยว่าเธอเป็นกรรมการก็จริง
แต่ไม่ได้เป็นกรรมการที่มีอำนาจลงนามครับ
คุณผู้ชมครับนายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความของ
นายวรินทรวัดสังหรือว่าคุณแอนนา
ผู้ถูกออกหมายจับในคดีร่วมกันช่อโกง
ร่วมกันเล่นพนันสลากกินรวบ

เพื่อแจ้งความประสงค์ต่อสู้คดีครับ
และยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีคดีไปต่างประเทศ

ซึ่งกำหนดเดินทางกลับถึงประเทศไทยนะครับ
เวลาหกนาฬิกาของวันที่สองมิถุนายน
ลงเครื่องที่ท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิครับ

ของบริษัทโชคดีลอตเตอรี่
แต่ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจลงนามผูกพัน

และจะต่อสู้ตามข้อเท็จจริงครับ
มีชื่อเป็นกรรมการนิติบุคคลนะครับ
ก็คือเป็นมีชื่อที่อยู่ในบริษัท โชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ
แต่ตัวคุณแอนนาเนี่ยเป็นกรรมการที่ไม่มีอำนาจลงนามผูกพัน
บริษัทนะครับเราก็คงให้การไปตามความเป็นจริงนะครับว่า
เราเกี่ยวข้องตรงไหนนะครับแล้วก็มีสัญญาเกี่ยวกับการรับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะครับซึ่ง
ตรงนี้ผมว่าก็อันนาก็จะเป็นคดีตัวอย่าง
เพราะว่ามันมีข่าวตั้งแต่มีข่าวที่ว่า หนีตูดบานนี้นะเขาก็รู้สึกไม่ดี

ก่อนหน้านี้คุณแอนนาเขาแจ้งว่าจะกลับไทยสามมิถุนายน
ฉะนั้นก็จะเป็นการกลับเร็วขึ้นหนึ่งวันนะครับ
แต่เนื่องจากเป็นบุคคลมีหมายจับครับ
ขั้นตอนก็คือลงเครื่องมาปั๊บเนี่ย
ตำรวจตมอาจจะไปคุมตัว
แล้วก็ส่งตัวไปยังสนทองหลอดท้องที่
ที่มีการแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนนะครับ

แล้วก็แจ้งก็หาตะบอยสเกาะกับผู้หญิงนะฮะชื่อแนนไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ส่วนคุณแอนนานะครับ
ก็เป็นอีกคนหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับครับ